ของผู้ตายเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
มองว่าตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าชายคนนี้เนี่ยคลุมคลั่งแล้วก็บุกเข้าไปอารวาสอยู่ในบ้านของเพื่อนบ้าน
พอเจ้าหน้าที่มาถึงช่วยกันจับกลุ่มตัวเนี่ย
ช่วงเวลาที่จับกลุ่มตัวจะเอาไปโรงพักเนี่ย
เหมือนกับลักษณะวิธีการต่างเนี่ยมันทำให้ลูกเขาตายหรือเปล่า

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับที่อ่างทองนะครับไปดูนะฮะ
หกสิบเก้าอย่างนี้ ร้อยสิบเอ็ดครับผม ผมร้อยสิบเอ็ดหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่สิบเมษานะครับ
ที่ชื่อนายดนรวีแจ้งกระจ่างอายุสามสิบปีชื่อเล่นชื่อติ๊บนะฮะ
เขาคลุมคลั่งอารวาสอยู่ในบ้านของเพื่อนบ้าน
บ้านก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยนะครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
มีปัญหาทำร้ายกันในครอบครัวก่อนนะฮะแล้วก็คลุมคลั่งมาอารวาสในบ้านเพื่อนบ้าน
พอตำรวจมาถึงเนี่ยทีแรกก็ควบคุมตัวได้แล้วนะครับ
นำใส่กุญแจมือนะครับจะเอาขึ้นรถไปสพเมืองอ่างทอง
แต่ตอนกำลังจะขึ้นรถเนี่ย นายดลวีเนี่ย
ก็สลัดหนีการคุมตัวนะครับจังหวะนั้นตำรวจกับกู้ภัยก็ต้องช่วยกัน
ละมุนจับอีกรอบนึงใช้เวลาอยู่สักยี่สิบนาทีนะครับ
พอคุมตัวได้ก็ใช้ผ้าเนี่ยฉีกมัดมือมัดเท้า
นำขึ้นท้ายรถยนต์ไปสพเมืองอ่างทองนะฮะ
คือนายดลวีหรือว่าในติ๊บเนี่ย ตอนหลังที่ถูกจับได้ก็ดิ้นอยู่พักหนึ่งนะครับ
สุดท้ายก็แน่นิ่งไปเลย แล้วก็เสียชีวิต
ต้องนำส่งโรงพยาบาลนะครับก็พบว่าเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับในเช้ามืดวันรุ่งขึ้น
จับวันที่สิบกลางคืนนะฮะเช้ามืด สิบเอ็ดเมษาเนี่ยเสียชีวิต
วันนี้เราไปคุยกับแม่ของผู้ตายนะฮะ
ตอนนี้ตั้งศพอยู่ที่วัดสี่ร้อยนะครับที่ตะบนบางจักรอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะฮะ
แม่เนี่ย บอกกับเรานะครับบอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผลชนสูตรเบื้องต้นแพทย์บอกว่า
สาเหตุการเสียชีวิตเพราะระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
ส่วนอย่างละเอียดเนี่ยต้องรออีกสี่สิบห้าวัน

แม่ของผู้ตายบอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย
เพราะตำรวจเนี่ยมาจับกลุ่มแบบเกินกว่าเหตุทำให้ลูกชายต้องเสียชีวิต

เพราะว่าทำเกินกว่าเหตุตำรวจทำเกินกว่าเหตุ

แม่แจ้งแบบว่าให้มาระงับเหตุเฉย
แค่เอาเขาไปโรงพักไปสัก สติอารมณ์ระงับสติอารมณ์เฉย
ไม่ได้มาทำให้เขาลูกแม่ขนาดนี้

ตัวเองเขาก็ตัวคนเดียวไม่มีอะไรเลย
ทำไมทำกับลูกแม่ถึงขนาดนี้ล่ะ

ตำรวจยังไม่มาพูดคุยมาชี้แจงอะไรเลยนะครับ
แล้วก็บอกว่าจะเอาภาพจากกล้องของตำรวจเนี่ยไปให้ทางภูมิกับดู

หากไม่ได้รับความเป็นธรรมก็คงจะต้องเข้ากรุงเทพมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมนะครับ
ส่วนภรรยาของผู้ตายนะครับบอกว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะช่วงเวลาแค่ไม่กี่นาทีนะครับ ที่ตำรวจเนี่ยมาจับสามีเนี่ยแป๊บเดียวสามีก็เสียชีวิต
ตอนแรกสามีก็ยอมให้คุมตัวไปแล้วพอมีตำรวจมาเสริมเนี่ย
กลับไปกดไปขึ้นนั่งทับกันอีกจนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น
จากนั้นตัวภรรยาบอกว่าก็ไม่เห็นอะไรอีกเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมาเยอะเหลือเกิน
แล้วก็เรียกภรรยาไปค้นรถยนต์ด้วยก่อนจะบอกให้ตามไปที่โรงพยาบาลมารู้อีกที
ก็คือสามีเนี่ยเสียชีวิต หลังจากสามีเสียชีวิตก็ยังไม่รู้จะทำยังไงอีกนะครับภรรยาบอก
เพราะสามีคือหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำมาหากินหาเลี้ยงครอบครัว
พ่อเป็นพ่อครัวของร้านข้าวต้มนะฮะแล้วก็มีลูกสาวอีกสองคนที่อายุเพิ่งเจ็ดขวบกับสองขวบ
ตอนนี้ก็เท่ากับว่าภาระทั้งหมดก็ต้องมาอยู่ที่ภรรยา
ก็ทางสภ.เมืองอ่างทองเนี่ยญาติพี่น้องเขาบอกว่าเขากำลังรอฟังคำชี้แจงอยู่ตรงนี้นะฮะ ครับ ค่ะ